ไปดูที่ทางภาคเหนือหน่อยนะคะ ที่ลำปางมีการดักสกัดจับรถขนยาเสพติดได้นะ
เป็นยาบ้า สิบสาม ล้านเม็ดเลย
คือคนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ยขับไปถึงที่ด่านตรวจแม่พริกในจังหวัดลำปางค่ะ
แล้วตำรวจเขาบอกว่าดูมีพิรุธก็เลยขอตรวจอีกทั้ง
พอสแกนรถแล้วเนี่ยเจอว่าข้างหลังเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์เยอะเลย
แต่มันดูแล้วดูมีพิรุษดูน่าสงสัยก็เลยตรวจค้นกันอย่างละเอียดนะคะ
เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานทั้งตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดแล้วก็ทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง
ร่วมตรวจยึดรถบรรทุกหกล้อที่ลักลอบลำเลียงยาบ้าล็อตใหญ่ประมาณ สิบสาม ล้านเม็ดได้
พร้อมกับคนขับ คนขับก็คือนายสุรศักดิ์พันธุปานค่ะ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดเชียงรายนะคะ
สกัดจับรถคันนี้ได้ที่ด่านตรวจแม่พริก อย่างที่บอกว่าเป็นรถขนเฟอร์นิเจอร์
แต่ว่าคนขับเนี่ยพอมาถึงด่านแล้วดูมีพิรุษ
ใช้เครื่องเอ็กซาเรย์ก็พบวัตถุต้องสงสัยในบริเวณเฟอร์นิเจอร์ที่บรรทุกเอาไว้
ก็เลยเข้าไปตรวจค้นอย่างละเอียดก็มีเฟอร์นิเจอร์หลายรายการอย่างที่เห็นล่ะค่ะ
แต่ว่าในตู้เหล็กที่อยู่รวมกับกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ที่บรรทุกมาเนี่ยนะคะ
มีตู้เหล็ก สามสิบ ตู้เป็นตู้เอกสาร
เปิดเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะเป็นยาบ้าซุกซ่อนอยู่ประมาณสิบสามล้านเมตร
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเอาออกมานับกันอย่างละเอียดนะคะ
นายสุรศักดิ์คนขับเขาก็บอกว่าเขาเป็นแค่คนขับรถ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อค่ะ
ก็เลยนำตัวไปสอบเค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม
เตรียมจะขยายผลไปตรวจสอบบริษัทขายเฟอร์นิเจอร์ที่จังหวัดเชียงราย
และจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดรายนี้ต่อไป